คุณใหม่สุคลธวาตอนนี้ตั้งคันอยู่ใช่ไหม

เดือดเลยคุณผู้ชมเธอเดือดเลยเพราะว่าคุณแม่ของสามีเธอ
โดนกระชากสร้อยกลางวันแสกที่นครนายกครับ
บอกโอ้โหนี่ถ้าไม่ท้องนะไปเอาเรื่องเองแล้ว

ฮะ แต่เหมือนลักษณะเหมือนมันคุ้นกับทาง
นี่ครับเหตุการณ์นี้คนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์สวนกับคุณแม่ปียนิจิตสุนทร
หรือคุณแม่สามีของคุณใหม่สุคลธวาครับ
แล้วก็เห็นว่าแม่จอดมอเตอร์ไซค์อยู่
คนร้ายเนี่ยวนรถไปจอดด้านหลัง
แล้วก็เดินไปกระชากสร้อยคอแม่ไปครับ
นี่นี่คุณแม่ปิยนิดเนี่ยพยายามวิ่งตามไปแล้วนะแต่ไม่ทันครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตอนเกือบเกือบเที่ยงครับ
ในเขตเทศบาลตำบลพิกุลออกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
คุณใหม่ถึงขนาดเอาภาพมาโพสต์ลงอินสตาแกรม
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้อย่างดุเดือดเลย

จะไปด่าแล้วเอาเรื่องถึงที่เลยนะไอ้โจรคนนี้
แฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจจำนวนมาก
แล้วก็ขอให้คุณใหม่พร้อมกับครอบครัวเนี่ย
จับคนร้ายให้ได้โดยเร็วครับ
ขณะที่คุณต้นสรพงศ์จิตสุนทรสามีของคุณใหม่

ไปมอบให้กับตำรวจสพบ้านนาจังหวัดนครนายก
เพื่อให้ติดตามตัวคนร้ายมาให้ได้นะครับ
คุณแม่ปียนิดเล่าเหตุการณ์วันนั้น

แต่ขากลับเนี่ยแดดร้อนจัดเลย

แล้วก็เอาเสื้อคลุมมาใส่ไอ้จังหวะจังหวะนั้นแหละฮะ
คนร้ายมันโผล่มาพอดี คนร้ายเนี่ยตามคุณแม่มาจากตลาดแล้ว
พอเห็นคุณแม่จอดรถปุ๊บสบโอกาสไปกระชาก
ร้อยคอหนักสองบาทสร้อยขาดเลยครับรถก็ล้มไปด้วย
แล้วก็มีสะโพกขวาแล้วก็คอด้านขวาทั้งหมดนี้เกิดจากแรงกระชาก
นี่คุณแม่โชว์แผลให้ดูเลยฮะตอนที่ล้มลงไป โอ้โห ยังดีนะฮะไม่ได้บาดเจ็บอะไรหนักมาก
หวังว่าทางตำรวจเนี่ยจะติดตามตัวคนร้ายคนนี้มาให้ได้โดยเร็ว

ค่ะ แหมอุกอาจมากเลยกลางวันแสกๆด้วยนะ